โดนรถชนอะไรยืนซื้อขนมอยู่แล้วก็มีรถมาเฉี่ยวแล้วก็กระเด็น
ชนน้องกระเด็นเข้าไปใต้ท้องรถอีกคันนึงซึ่งที่จอดอยู่

จะซ้ายหรือขวา ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในครั้งนี้ค่ะ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาทนะครับ
น้องข้าวตูครับ สู้หรือหยุดครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักนะครับที่กำลังเปิดเครื่องรับ
รทัศน์ของท่านนะครับมาที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชม
จะได้พบกับเราสองคนกับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นรายการสำหรับนักสู้ชีวิตโดยเฉพาะเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เปิดโอกาสให้เป็นนักสู้ชีวิตรุ่นเด็กกันบ้างนะครับ
ในตอนที่ให้ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว

แต่ว่าหัวใจแข็งแกร่งทุกคนเลยค่ะ
อกจากนั้นความสามารถยังมีอีกด้วยนะคะ
แต่ถ้าเกิดใครร้องได้ครบสิบเพลงนะคะ
โอ้โหพร้อมที่จะให้อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
กับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่กับน้องเข้าตูนะคะ
ล่าสุดนะคะก็สามารถคว้าเงินรางวัลไปแล้วหนึ่งแสนบาทค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเส้นทางในบนเวทีของเรานะคะยังไม่จบค่ะ
เรื่องราวชีวิตของน้องเองก็เข้มข้นนะคะ
ย้อนดูภาพชีวิตกันอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงปากลายฝน
นามสกุลใจสะอาด ชื่อเล่นว่าข้าวตูค่ะ

หนูชื่อน้องข้าวเบ้าค่ะ
ผมชื่อข้าวสุกครับ
หนูรักน้องของหนูทั้งสองคนค่ะ
รักทุกคนมากมากเลยค่ะ
คนที่ซนที่สุดคือน้องข้าวสุกค่ะ
เมื่อห้าวันที่แล้วเขาหกล้มแล้วก็หัวไหล่หักค่ะ
ครอบครัวของหนูมีอยู่ทั้งหมดสี่คนค่ะ
มีหนู ยายมีน้องข้าวเม่าแล้วก็น้องข้าวสุกค่ะ
ยายเป็นคนเลี้ยงพวกหนูแล้วก็น้องๆมาค่ะ

พ่อกับแม่เขาอยู่กันไม่ได้
ก็แยกทางกันแล้วก็หอบลูกมาให้ยายเลี้ยง
ยายก็เลี้ยงมาตั้งแต่สองเดือน
ยันสิบเอ็ดขวบกว่าแล้ว
ทุกวันนี้ยายขายน้ำพวกผลไม้
เอาไปต้มขายแล้วก็ขายชาเย็น

ช่วงหน้าฝนบางวันก็ไม่พอซื้อข้าวก็มี

เด็กกินเก่งยิ่งเข้าตูก็กินเก่งเยอะ

ข้าวสุกเขาจะพวกกินพวกขนมกับนม
นมถุงนึงนี่สองวันหมด
ถ้าว่าเราบังคับเขาอย่างเนี้ยไม่ให้กิน
มันก็งอแงมันก็ต้องกิน
ยายก็กินข้าวแค่วันละมื้อ
เพื่อเก็บตังค์ไว้ให้หลานได้ซื้อขนมกิน

สงสารยายที่ยายต้องมาเลี้ยงพวกหนูกับน้องๆ
แล้วก็ยายก็ทำงานไม่หยุดเลยค่ะ
ยายมีวันพักผ่อนวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ

วันอาทิตย์ยายก็ไปทำสวนหลังบ้าน
ไปปลูกผักบ้างไปรดน้ำต้นไม้บ้าง

ยายก็เจ็บขาอยู่ค่ะ แล้วกระดูกยายค่ะ

เพราะว่ายายบอกว่าถ้าบีบต้องบีบให้ถูกเส้น
หนูเป็นเด็กแอดีค่ะ พัฒนาการช้า
หนูจะเรียนไม่ทันเพื่อนๆในห้องค่ะ
และก็ตาข้างซ้ายของหนูเป็นตาบอดไก่ค่ะ

ตาข้างขวาเป็นเส้นประสาทกดทับ

ที่หมอให้เช็คอยู่แต่เป็นโรคภูมิแพ้

ผิวหนังมันจะเป็นเหมือนกากเกลื้อนนะคะ
ตาบอดไก่ของเขาเซลล์แสงสว่าง

กลางคืนเขาจะมองไม่เห็น

ชนขนาดเนี้ยประตูที่บ้านอะไรเนี่ย
ชนหมดทุกอย่างแล้วชนทุกวัน

เพราะว่ายายเลี้ยงมาเหมือนกับว่าเป็นลูกคนนึง

แล้วก็หลีกรถกระบะแล้วไปชนน้องที่ยืนซื้อขนมอยู่ข้างทาง
เจอหลายสาเหตุในร่างกายเขา
หมอบอกว่าโรคภูมิแพ้ในร่างกายเขาเนี่ย
ไม่รู้จะเป็นสะเก็ดเงินหรือว่าเป็นอะไร
พอเช็คเลือดที่โรงพยาบาลก็บอกว่าต้องเสียตังค์

เพราะหลานเขาสองสามคนต้องรับเลี้ยงดู

ไม่ต้องกองใจนะลุงหน้าว่าแม่เลี้ยงมาตั้งแต่เยียดจนใหญ่แล้วนะ

จะเลี้ยงลูกให้ถึงที่สุด นะ ค่ะ ท้อไหม แล้วเวลาท้อๆข้าวตูบอกกับตัวเองว่าไงบ้าง ท้อค่ะ อย่าท้อ
ฮึบได้ไหมพอบอกตัวเองว่าอย่าท้อ ก็พอมีกำลังใจขึ้นมามั่ง ฮึบได้
ค่ะ ถ้าไม่ได้พี่ปาก็แย่เหมือนกันนะ
แย่ ขาดเขาคนนึงเราก็ไปไม่ไหว
พี่ปาอยากบอกอะไรแม่มั่ง
ค่ะมันก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะก็จะทนจนถึงที่สุดอะค่ะ
ข้าวตูโตมาลืมตามาก็อยู่กับป้าปามาเลยใช่ไหม ค่ะ
รักป้าปาไหม รักค่ะ
หลักเท่าไหนอะ หลักเท่าฟ้าเลยค่ะ
เพลงนี้ที่กำลังจะมามันเป็นเพลงที่หนึ่งแสนบาท
บนเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เข้าตูกำลังจะคว้ามันเพื่อให้ครอบครัว
พร้อมหรือยังข้าวตู พร้อมแล้วค่ะ
เราจะเอาเงินแสนลบบานให้ได้ เมื่อสุริยนต์ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมา
และเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
น้องเข้าตู ร้อง

ตอนนี้ก็มาพบตัวจริงของน้องเขาได้เลยนะครับ
น้องเข้าตู้แม้สองตาจะเลือนลางแม้นหนทางจะมองไม่เห็น
แต่หากหัวใจไม่หยุดเต้นก็จะขอสู้เต็มกำลัง

เชิญค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับที่น้องข้าวตูได้มาเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วของเราบนนี้นะครับ
ก็ย้ำนะครับน้องข้าวตูนี่อยู่จังหวัดสงขรานะครับ

ในแต่ละครั้งที่จะมาอัดรายการก็จะต้องเดินทางด้วยรถไฟ
ซึ่งใช้เวลานานทีเดียวยี่สิบกว่าชั่วโมง
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือครอบครัวของน้องข้าวตู
วันนี้ก็มากันครบเหมือนเดิมนะครับ
ขอต้อนรับคุณยายหมวยนะครับ

คุณปลาแล้วก็ลูกชายคุณปลาน้องซันเดย์นะครับ

ตอนนี้ คือมีเงินหนึ่งแสนบาทกันแล้วนะคะ
สำหรับครอบครัวของน้องข้าวตูนะคุณยายหมวย
ทีตั้งเป้าไว้หกหมื่นทำไมถึงตั้งเป้าว่าหกหมื่นบาทที่อยากจะได้อะคะคุณยาย
กลัวความสามารถของน้องไม่ถึงแล้วก็
คิดว่าน่าจะพยุงครอบครัวไปได้นานเท่าไหร่อะคะ ก็ใช้ได้ ได้นานแล้ว
แต่ว่าหกหมื่นนี้ถ้าว่าได้เนี้ยก็คือจะเก็บไว้รักษาตัวเขาก่อน

ใช่เพราะว่าเขายังมีการรักษาอีกเยอะ
เสร็จเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยหมอนัดตรวจตาอีก
ยังเช็คดวงตาใหม่วันที่ยี่สิบแปดตรงวันเกิดของเขาด้วย
ณตอนนี้เกินฝันแล้วจากหกหมื่นเอาไปเป็นค่ารักษาพยาบาล

ก็เนี่ยเอามาดูมาดูแลครอบครัวกับน้องเขานี่แหละ
ทางใต้ตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้วเริ่มเริ่มยายเริ่มหาตังค์ไม่ได้แล้ว ค่ะ
ขายน้ำน้ำหวานไม่ได้แล้วคนออกมาไม่ได้
ใช่บางวันก็ได้ค่าที่บางวันก็ไม่ถึงค่าที่ ค่ะ
ถ้าว่าเราได้เงินส่วนนี้ไปเราก็พออุ่นใจหน่อย
พอได้ว่าเออปีนี้เราไม่อดแล้วนะลูก
ได้เงินทางนี้ไปได้จุนเจือครอบครัวแล้ว
ค่ะเข้าตูล่ะจ๊ะเงินเป็นของเข้าตู

เอาไปรักษา ตัวค่ะแล้วก็เอาไปเป็นทุนการศึกษาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าได้อีกก็จะเอาไปช่วย ช่วยป้าค่ะ
เพราะว่าป้ามีหนี้ค่ะเป็น เป็นหนี้ที่ว่ายืมมาเรียนค่ะ
หนี้กยศ พี่ปาเป็นหนี้กยศอยู่เท่าไหร่คะ

ก็ถือว่าโหดเหนื่อยอยู่นะเหนื่อยอยู่

เข้าสู่ชีวิตประจำวันที่เราเป็น เป็นเรื่องเกี่ยวกับสายตาที่เรามองไม่ค่อยเห็นเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมเราเคยเจออุบัติเหตุอะไรมาบ้าง อืม
โดนรถชนอะไร
รถชนเหรอ เกิดอะไรขึ้นนานหรือยัง

ยืนซื้อขนมอยู่แล้วก็มีรถมาเฉียวแล้วก็กระเด็น

เหมือนคนที่ชนนะคะเขาขับด้วยความเร็วแล้วน่าจะแบบ ประมาณว่าเสียหลักคือไม่ไม่กล้าชนกับกระบะ ซึ่งรถฝั่งตรงข้ามเป็นกระบะ
เขาหลีกกระบะมาเสียหลักมาชนน้องกระเด็นเข้าไปใต้ท้องรถอีกคันนึงซึ่งที่จอดอยู่

เด็กแถวแถวนั้นค่ะมีคนเห็นเขารู้จักเขาก็บอกแม่ของน้องให้ตามไปที่บ้าน แต่ด้วยการตกลงกันนี้ก็หนูก็ไม่ทราบเพราะว่าตอนนั้นแม่เขายังอยู่ให้แม่ ค่ะ
เป็นฝ่ายตกลงเพราะลูกเขา คือน้องมีอะไรหักบ้างไหมครับ หักไหมตอนนั้นไม่หักค่ะไม่หักแต่ว่า ถลอกทั้งตัว ค่ะปากเนี่ยต้องเย็บแต่ด้วยน้องคือข้างในอะค่ะฟันไปเฉาะ ฟัน ใช่ ค่ะตรง นี้คือเปิดหมดเลย ต้องเย็บแต่น้องอะกลัวไม่กล้าเย็บ ไม่หักไม่มี อะไรหัก ถลอก ฟันไปโดนปาก เรา เองค่ะ
แต่หมอบอกว่ามันเป็นเนื้ออ่อนก็น่าจะ สมาน ค่ะ สมานได้
นี่ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่ สำหรับข้าวตูเลยเหมือนกัน ค่ะ ใหญ่ค่ะ
โอ้โหทีนี้เวลาได้ยินรถมอเตอร์ไซค์เบิ้ลเครื่องมากลัวไหม กลัว ไม่กล้าข้ามถนน ตอน ณ

ไม่ง่ายนะไม่ใช่ว่าใครใครก็จะมาถึงได้นะบอกเลย
แล้วโดยยังมีตัวช่วยเหลืออยู่

ก่อนเพลงที่ห้าในตัวช่วยหมดไปแล้วทั้งนั้นเลย
ข้าวตูงั้นพี่เป๊กถามอีกคำถามหนึ่ง
รู้สึกยังไงที่ตัวเองแบบโหมาถึงขนาดนี้

เป็นโรคที่แบบตามองไม่เห็นเราก็เป็น

แล้วก็เส้นเลือดยังทับเส้นประสาทตาเราอีก
เหินเราก็ไม่สะดวกแต่เราก็เก่งมาก
เพียนมากจริง ข้าวตูรู้สึกยังไงบ้าง?
รู้สึกภูมิใจตัวเองค่ะ
ที่ได้หาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
ตอนนี้มีแล้วหนึ่งแสนบาท
เพลงหน้าคุณป่า

เพลงที่เจ็ดก็สองแสนบาท

จะเป็นดับเบิ้ลไปเลยนะครับ สองแสน
แล้วเพลงที่แปดล่ะคะคุณป่า
เพลงที่เก้าเหรอคะ
แล้วแล้วถ้าเพลงที่สิบล่ะคะคุณป่า

ล้านบาทนะครับเป็นเงินสด
เป็นเงินจริงนะครับ
ที่สามารถจะเอาไปต่อชีวิต

แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะขอน้อยไว้ก่อน

เพราะหนึ่งล้านบาทนี่ น่าจะ ถึงเรียนจบ
มหาวิทยาลัยกันเลยทั้งสามคน

มาจนถึงเพลงที่เจ็ดแล้วครับตอนนี้
มูลค่าสองแสนบาทครับคุณผู้ชม
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่เจ็ด

รู้จักเพลงนี้ไหมคะ รู้จักนิดๆศิลปินเป็นใคร รู้จักนิดค่ะ
คะ คุณหญิงลีเพลงนี้ชื่อเพลงว่า คุณหญิงลีศรีจุมพล อยู่เย็นเป็นโสด ถ้าไม่ถนัดเลย แอบ
กลัวอยู่เบา น่ากลัวนะต้องได้ตัวช่วยอย่างเดียว
ตอนนี้ตัวช่วยที่น่าจะช่วยได้มากที่สุดก็คือข้าม ข้ามไปเลยหนทางเดียวเท่านั้น แผ่นเดียวเท่านั้น
แผ่นสามารถเปิดได้สองแผ่น
เพราะฉะนั้นต้องหาให้เจอในสองครั้งนี้ว่าข้ามไปเลยอยู่แผ่นไหน
โอ้งานหินอยู่เหมือนกันนะ
เอาละค่ะต้องวิเคราะห์ดูนะคะว่าชีวิตจะไปในทิศทางไหน
ยายหมวยพี่ปาเข้าตูนี่แหละค่ะ
ชีวิตมาถึงทางแยกแล้วจะซ้ายหรือขวา ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในครั้งนี้ค่ะ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาทนะครับ
ข้าวตูครับ สู้หรือหยุดครับ

หยุดนะครับ
หมดค่ะเกมนี้เป็นของข้าวตูการตัดสินใจทุกอย่างไม่มีผิดและไม่มีถูก

กติกาของเรานะครับหยุดเมื่อไหร่นะครับการแข่งขันก็จบ
แล้วก็รับเงินที่สะสมมาร้องไปได้หกเพลงสะสมมาหนึ่งแสน
ฉะนั้นวันนี้น้องข้าวตูรับไปเลยนะครับ

โอ้โหนี่ชื่นใจนะรับไปหนึ่งแสนนะคะ
วันนี้เราก็มีโอกาสนะครับ
ได้นำเสนอเรื่องราวชีวิตของน้องข้าวตู
นักสู้ชีวิตตัวน้อยของเรากับครอบครัว
จริงเนี่ยผมอยากจะยกย่องเลย

คุณยายหมวยเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบมาก
เลี้ยงทั้งลูก เลี้ยงทั้งลูกของลูก
โดยมีผู้ช่วยที่ทรงคุณค่า

นั่นก็คือป้าปานะคะ
วันนี้ชื่นใจมากยินดีที่ได้พบครอบครัวนี้
ครับก็ขอให้ครอบครัวนะฮะ
คุณยายหมวย ป้าปาน้องข้าวตูน้องข้าวสุกนะฮะน้องข้าวเม่า
น้องซันเดย์ น้องซันเดย์นะครับขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
นะครับขอให้เดินทางกลับโดยปลอดภัย
ก็ต้องขอขอบคุณนะน้องข้าวตู

ห่วงเขาเพราะเขาไม่เหมือนคนอื่น
เขาเป็นเด็กสมาธิสั้นร่างกายเขาก็ไม่ดี
นี่ขนาดเขาเป็นเยอะแยะเขาก็ยังมีจิตห่วงคุณยายนะมาทำวันนี้คือมาทำเพื่อคุณยายเลยอะข้าวตู ท้อไหม ไม่ท้อค่ะสู้เพื่อยาย ยังไงเราก็จะทำให้เต็มที่นะ
เอาให้เต็มที่เลยลูกนะ แม่เชื่อว่าลูกเก่งเสมอก้องลูกก้องแม่ ค่ะ
สู้ลูก ร้องได้ครับ
ชื่นใจภูมิใจตัวเขามากที่ว่าเรายังมีคน มาสู้ให้เรา
พอได้มีอันจะกินขึ้นไปอีกหน่อย
รู้สึกภูมิใจตัวเองค่ะ ที่ได้หาเลี้ยงครอบครัวค่ะ
วันนี้ หนูจะนำเงินไปเป็นทุนการศึกษา แล้วก็ค่ารักษา
พยาบาล และอีกส่วนหนึ่งหนูจะ
นำไปให้ครอบครัวค่ะ ขอบคุณทางรายการมากๆนะคะ ที่บ้านของหนูอยู่กันหกคนค่ะ พ่อกับแม่ทำงานขายอาหารตามสั่ง
ภูมิใจน้องนิวเขาก็มีความกตัญญูครับ
ช่วยพ่อแม่ในร้านนะครับเขาเห็นเราเจ็บแขน
ตอนเลิกงานเขาก็จะมานวดให้ครับ หนูสงสารพ่อมากเลยค่ะ
หนูช่วยพ่อหาเงินไปเปิดหมวกค่ะ เพราะว่าหนูอยากช่วยพ่อใช้หนี้เร็วๆค่ะ
วันที่เขาเอาเงินเปิดหมวกมาให้เราเนี่ยน้ำตาไหลอะค่ะมันตื้นตันนะคะ